มาตามกันต่อกับลูกทุ่งสาวท่านนี้นะคะ
คุณนุจรีศรีราชาค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นสายมูแล้วก็เป็นสายปัง
ตลอดแล้วก็มีเรื่องราวของตัวเลขมาฝากเช่นเดียวกันนะคะ
นี่แหละค่ะหลังจากที่เจ้าตัวไปทำพิธีบวงสวงอันเชิญเทพ
ในงานมงคลให้กับแฟนเพลงท่านหนึ่งค่ะ

นะคะพี่นุจรีก็จัดตัวเลขให้กับแฟนบันเทิงไทยรัฐเลยค่ะ
จุดทูปตัวเลขค่ะเอาตัวเลขมงคลมาฝาก

ดูหน้าจอเลยนะคะก็คือเลขห้าและก็เลขหนึ่ง
แต่หลายคนก็เห็นเป็นสามเลขอะ

แบบนั้น นะคะห้าหนึ่งหนึ่งเชอรี่ ไปไม่ถึง แล้วไม่ไหว ไว้ให้ขึ้นใจนะคะคุณผู้ชมค่ะ